คนที่ทำหน้าที่เจาะเลือดให้เราคือพยาบาล
แต่ทีนี้มันมีการแชร์เรื่องนี้ลงในโลกโซเชียล

แอบอ้างว่าเป็นพยาบาลไม่ได้จบมา

ทีนี้ก็ร้อนถึงทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจงแล้วนะคะ
ว่าสาเหตุนี้ข้อได้จริงมันเป็นยังไง

คือในประกาศที่อยู่ในโพสต์นี้นะคะ
เขาเขียนว่าประกาศประกาศอันตรายต่อประชาชน
เพราะความมักง่ายของทางโรงพยาบาล

ได้ข่าวว่าจ้างมาราคาถูก

นางสาวสุธิสาโกมลวานิช
แอบอ้างจบพยาบาลมาสมัครงาน
ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

เข้าไปทำหัตถการที่บางปะอิน
ไม่ได้จบอะไรมาไปนั่งเจาะเลือด

นางสาวสุธิสาใช้วิธีการหลบเลี่ยง

ทราบเรื่องแล้วแต่ช่วยกันปิดบัง

ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีอ่านโพสต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไปเลยค่ะไปถึงโรงพยาบาลกรุงเทพระยอง
ตามที่เป็นข่าวอยู่ที่อำเภอเมืองระยองนะคะ
ตรวจสอบไงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าเกิดว่าจริงมันจะเสี่ยงกับผู้ป่วย
ทีนี้ก็ไปสอบถามนายธนาทิพย์ไกรคุ้ม
ที่ปรึกษาด้านกฎหมายและฝ่ายบริหารโรงพยาบาลกรุงเทพระยอง

ว่าทางโรงพยาบาลตรวจสอบทันทีเมื่อทราบเรื่องเหมือนกัน
แล้วก็พบว่านางสาวสุธิสาโกมลวานิช
ไม่ได้เป็นแพทย์หรือเป็นพยาบาล
แต่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการอบรม
เพื่อออกตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่เท่านั้น
โดยการออกหน่วยบริการตรวจสุขภาพในแต่ละพื้นที่
หรือว่าที่บางปะอินตามที่ถูกพาดพิงเนี่ยนะคะ
ทางโรงพยาบาลจะมีการตรวจสอบใบอนุญาตพนักงานออกหน่วย

จากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะนางสาวสุธิสา
ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สนลาดพร้าวตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
โดยบอกว่าเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมช่วงประมาณ สองทุ่ม
พบว่ามีผู้นำรูปภาพส่วนตัวของเธอไปโพสต์ลงในโลกโซเชียล
ว่าตัวเธอแอบอ้างจบพยาบาลมาสมัครงาน
ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพระยอง
ทีนี้เธอยืนยันค่ะว่าไม่ได้แอบอ้างว่าจบพยาบาล
แต่เคยผ่านการอบรมเจาะเลือดมาจากข้อความนี้
ทำให้ผู้อื่นแล้วก็โรงพยาบาลได้รับความเสียหาย
เสื่อมเสียชื่อเสียงก็เลยแจ้งความ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการนะคะ